ไปดูความเคลื่อนไหวเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ
วันนี้พรรคประชาธิปัตย์นะครับเตรียมที่จะเสนอชื่อ
นายอภิษฎเวชชาชีวะอดีตหัวหน้าพักให้เข้ามาเป็นคณะกรรมธิการวิสามัญ
ในการพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูลพรรคเพื่อไทยเองก็มีความเคลื่อนไหว
เรื่องนี้นะครับโดยเฉพาะการเสนอชื่อ
นายอภิษฎจากประชาธิปัตย์นั้นเพื่อไทยมีท่าทีอย่างไร

นายเทพไทยเสนพงศ์สสพรรคประชาธิปัตย์
เตรียมเสนอสามรายชื่อให้ที่ประชุมพักพิจารณา
เป็นตัวแทนกรรมาธิการศึกษาแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ประกอบด้วยนายอภิษฎเวชชาชีวะ นายบัญญัติบรรทัดฐาน
โดยเห็นว่าทั้งสองคนมีความอาวุโส
และมีประสบการณ์ทางการเมืองมาอย่างยาวนาน

ในฐานะผู้เสนอยติในสภา
โดยคาดว่าที่ประชุมพักในวันพรุ่งนี้
น่าจะให้ความเห็นชอบข้อเสนอทั้งหมด
พร้อมยืนยันด้วยว่าจะผลักดันให้นายอภิสิทธิ์
เข้าทำหน้าที่เป็นประธานกรรมธิการชุดนี้
เพราะถือเป็นเรื่องที่ทุกฝ่ายยอมรับ
และเป็นสัญญาณของความปรองดอง
โดยเชื่อว่าทุกอย่างน่าจะเป็นไปด้วยความราบรื่น
ส่วนเรื่องกระแสการ ตอบรับ
การขึ้นเป็นประธานคณะกรรมาธิการชุดนี้

ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเป็นไปอย่างกว้างขวาง
ทุกฝ่ายสนับสนุนและก็เห็นชอบนะครับ

ที่จะเข้าไปทำหน้าที่และก็ขับเคลื่อน
ผมคิดว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ทุกฝ่ายนะครับ

เราเห็นว่าเป็นความร่วมไม้ร่วมมือ
ที่จะให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย
ประสบความสำเร็จและให้สังคมได้ก้าวผ่านความขัดแย้ง

ที่จะเข้าไปทำหน้าที่ฝ่ายกรรมธิการ
แม้หลายฝ่ายจะสนับสนุนชื่อของนายอภิสิทธิ์
พร้อมย้ำเป็นเรื่องของที่ประชุมพรรค

เป็นเรื่องของทุกฝ่ายไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง

ทั้งสสฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาล
รวมไปถึงสมาชิกวุฒิสภาด้วย
ขณะที่คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์

ไม่ขัดข้องหากนายอภิสิทธิ์จะร่วมเป็นกรรมาธิการ

ว่าจะส่งชื่อของตัวเองเข้าร่วมคณะด้วยหรือไม่
โดยส่วนตัวอยากให้คนที่มีความรู้ด้านกฎหมาย

คือการผลักดันให้มีการแก้ไขมาตรา สองร้อย

และรัฐสภาไม่ควรพูดว่าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญประเด็นใดบ้าง
แต่ควรเป็นหน้าที่สสรจะต้องพิจารณาต่อไป
ส่วนความคืบหน้าการเตรียมความพร้อมอภิปรายไม่ไว้วางใจ
พรรคเพื่อไทยเริ่มเตรียมข้อมูลแล้วบางส่วน

มีปัญหาเรื่องการทุจริตในหลายระดับ
ปิดท้ายที่สมาชิกพรรคอนาคตใหม่แห่โพสต์ภาพ
พร้อมข้อความอยู่ไม่เป็น พร้อมระบุว่า สิบหก พฤศจิกายนนี้พบกัน
โดยไม่มีการเปิดเผยว่าเป็นการเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องใด
แต่มีการคาดการณ์ว่าแคมเปญดังกล่าวน่าจะเกี่ยวข้องกับกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญ
นัดฟังคำวินิจฉัยคดีหุ้นสื่อของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรคที่จะมีคำตัดส